วันเวลาที่หมุนไปกับเทคโนโลยีในยุคที่ทันสมัย
แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฝังรากลึกอยู่ในความเป็นไทย

ตัวเฮียสัตว์นำโชคหรืออาถรรพ์
เหี้ยคือชื่อที่เรียกขานสัตว์เลื้อยคลานสี่ขา
ลำตัวขนาดใหญ่สีดำ

พบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้

ตัวเฮียมีชื่อเรียกมากมาย

ผู้คนส่วนใหญ่ก็มักจะเชื่อว่าเป็นสัตว์อัปมงคล
และนำมาเปรียบเปลยกับสิ่งที่ไม่ดี
ตัวเงินตัวทองคือชื่อที่คนโบราณใช้เรียกตัวเฮีย

หากบ้านใดมีตัวเฮียเข้าบ้าน
ถือเป็นหลักที่ไม่ดี
บุคคลในบ้านจะได้รับความเดือดร้อน
หรืออาจจะมีผู้ที่ไม่หวังดี
ความเดือดร้อนมาสู่ครอบครัว แก้เคล็ดด้วยการไล่ออกไป
แล้วนำน้ำมนต์มาประพรมให้ทั่วบ้าน
เพื่อปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไป

หากเดินทางไปที่ใดแล้วเจอกับตัวเงินตัวทองวิ่งมาขวางทางให้ตะโกนร้องทักออกไปว่าตัวเงินตัวทอง
เพราะหากร้องทักว่าตัวเฮียก็จะได้รับความเดือดร้อนจากผู้ที่ไม่หวังดี
แต่หากร้องทักว่าตัวเงินตัวทองเชื่อกันว่าจะมีโชคมีลาภมีเงินมีทอง
เข้ามาในบ้านเราคิดยังไงรวยแน่ รวยแน่ ตัวเงินตัวทองงวดมาหันก็มากับบอกโชคโชคด้วยลูก เขาบอกว่าว่าตัวเงินตัวทองเข้าบ้านอะไรเงี้ยให้นำเงินทองเข้าบ้านโกยเข้าบ้าน เขาก็มาดูบ้านเลขที่เผื่อเขาจะมาให้โชคกันทุกคนทุกคน นี่เป็นเพียงตำนานความเชื่
จากพฤติกรรมของผู้คนที่มีความรังเกียจและเชื่อว่าสัตว์ชนิดนี้เป็นสิ่งอัปมงคล แต่ใครจะรู้ว่าตัวเหี้ยก็คือเทศบาลประจำธรรมชาติที่ช่วยให้ระบบนิเวศดียิ่งขึ้นคอยทำหน้าที่จัดสรรและกำจัดซากสัตว์เน่าให้หมดด้วยการกิน
ทางทีมงานไม่ได้มีเจตนาสร้างความเกลียดชังให้กับผู้ใด
ทั้งหมดนี้เป็นเพียงความเชื่อแต่โบราณเท่านั้น
เพราะสิ่งมีชีวิตทุกอย่างต่างมีทั้งประโยชน์และโทษเช่นเดียวกัน